สายวันนี้ครับที่ร้านตะวันแดงที่เชียงใหม่คือร้านเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมต่อเติมต่างๆหลังจากปิดมานานในช่วงของโควิด
ระหว่างที่กำลังซ่อมกันอยู่เนี่ยฮะ เพลิงไหม้ครับ เพลิงไหม้นะฮะ แต่เขาก็มีพนักงานบางส่วนที่มาทำงานพนักงานออฟฟิศ เกิดอะไรขึ้น โอ้ ค่ะ
ซึ่งมีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นผู้จัดการของทางร้านตะวันแดงที่เชียงใหม่เนี่ยออกมาไม่ทันนะฮะ เสียชีวิตอยู่บนชั้นสองนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงที่เกิดเหตุช่วงสายๆวันนี้ครับพอมีเหตุเพลิงไหม้คนที่เขาทำงานอยู่ด้านในเนี่ยเขาก็วิ่งออกมากันนะครับ แต่เพื่อนๆพนักงานบอกว่าไม่เห็นผู้จัดการเนี่ยวิ่งออกมานะครับ สุดท้ายพอควบคุมเพลิงได้แล้วเข้าไปตรวจสอบกันเนี่ยเธอเสียชีวิตอยู่บนชั้นสองของร้านนะครับท่านผู้ชมครับ ในพื้นที่อำเภอเมือง

ยงใหม่อยู่ระหว่างการก่อสร้างต่อเติมซ่อมแซมปรับปรุงอาคารนะครับคือปิดไปในช่วงโควิดสิบเก้าก็เตรียมจะกลับมาเปิดอีก ตอนที่เกิดเหตุนางสาวไพรินทำงานอยู่บนชั้นสองนะครับพนักงานที่เป็นคนที่มาทำงานอยู่ในร้านช่วงสายๆเหมือนกันเนี่ย
บอกว่าตอนที่ทำงานกันอยู่เนี่ยทางฝั่งคนคนทำงานก่อสร้างเขาก็ต่อเติมอาคารไป
พนักงานออฟฟิศก็มาทำงานพอเกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นกลุ่มควันขึ้นมาเนี่ย
ก็พากันวิ่งหนีออกมาข้างนอกแต่พอออกมาข้างนอกกันแล้วไม่เจอนางสาวไพรินนะฮะ
จนกระทั่งควบคุมเพลิงได้แล้วไปตรวจสอบถึงพบว่าเสียชีวิตอยู่ด้านใน จุดเกิดเหตุ
วันนี้ก็ยังมีกลุ่มควันที่ยังลุกไหม้อยู่บ้างนะครับตอนนี้ควบคุมเพลิงได้
แต่ต้องรอให้ชัดเจนก่อนโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างนะครับทางจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องโครงสร้างอีกครั้ง
ทางโยธาของเทศบาลนครเชียงใหม่จะต้องมาตรวจสอบชุดพิสูจน์หลักฐานด้วยเพื่อดูเรื่องของสาเหตุ
ส่วนเรื่องของคดีก็จะอยู่กับสพภูพิงราชนิเวศนะฮะ
เดี๋ยวจะต้องให้คนงานก่อสร้างแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ย
มาให้ปากคำกัน ว่าก่อนจะเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะแน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
ส่วนอาคารจะยังใช้ได้หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวก็ต้องรอทางฝ่ายโยธาเขาประเมินกันนะครับ